วันนี้เป็นการประชันกันในศึกยกที่สอง
พอไปเห็นวีดีโอส่งมาทางโทรศัพท์ผมก็สะท้อนความรู้สึกสงสาร
ถ้าลูกรับรู้ได้ลุงนบอยากจะบอกอะไรกับน้องเต้คะ

ถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อแท้แต่พ่อก็รักลูกเหมือนลูกแท้ของพ่อ
บางทีมันก็มีหลับใน
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะแบบอีกสองหลังจะถึงบ้านแล้วอะ ตึ้ม
ไปชนรถเขาแล้วรถเขาก็ ไปทุ่มบ้านตัวเอง เสียหลัก
โอ้ เจ้าช่อนกยุง แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวย
แม้สุดท้ายมันจะเฮงซวยก็ช่างมันก็ช่างมัน ใส่ลม
แบบเหมือนเหมือนหาเพลงสรรหามาด่าผมโดยตรงเลย
คุณนบและคุณซิมร้อง
อง
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ของคุณ สวัสดีครับ

ล้าน

ร้องได้ให้ร้าง

นะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

นะครับโฉมหน้าของนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่าน
ที่ผ่านยกหนึ่งเกี่ยวก้อยมาด้วยกันนะครับ
แต่ยังไม่รู้ว่าเงินตรงนี้จะเป็นของใคร
นะคะต้องช่วยกันประคับประคองสะสมกันไปเรื่อย

วันนี้ทั้งคู่ก็มากับครอบครัวของตัวเองนะครับ
แน่นอนคุณซิมก็มากับสามีนะครับคุณชัย
แล้วก็คุณแม่นะครับคุณแม่อุสา
แล้วก็ลูกสาวนะครับน้องอันอันนะครับ

สวัสดีค่ะ
ฝั่งของลุงนบนะคะก็มากับคุณภรรยานะคะ
แล้วก็คุณลูกนะคะคุณวันแล้วก็น้องเต้นะคะ

สวัสดีลูก
คราวที่แล้วเราพูดคุยกันแล้วก็ให้คุณซิมเนี่ยเป็นผู้เริ่มก่อน

วันนี้ก็จะต้องเป็นคุณนบเป็นคนเริ่มก่อน

คลายความตื่นเต้นบ้างยังหลังจากออกทีวี

หลังจากออกทีวีไปมีคนเริ่มขอถ่ายรูปลุงนบบ้างยังฮะ

นี่เดี๋ยวอีกหน่อยต้องทำแบบติดข้างรถนะ
ลุงนบร้องได้ให้ล้าน

ลุงนบนี่อยากถ่ายรูปกับคุณป่าแล้วก็อยากถ่ายกับเป๊กมาก

ในห้องแต่งตัวป่านนี้หายแล้วมั้ง
หยอกให้ใจไม่ดีเล่นนะคะ

เดี๋ยวจะถ่ายเอาไปติดในรถรถแท็กซี่ได้

มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว

คุณซิมเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าความตื่นเต้นไม่มี

มาในรอบนี้นี่มั่นใจไหมคะคุณซิม
มั่นใจค่ะเตรียมตัวมาอย่างดีแหละ
กะว่ายังไงก็มาโกยเงินแน่

คุณซิมกลับเข้าประจำที่แล้วกันเนาะเชิญค่ะ
ด้วยความน่ารักของลุงนบ

มีการอำกันพอหอมปากหอมคอ

ช่วงหน้ามาเริ่มการแข่งขันกัน
ในเพลงที่สองของลุงนบครับ

งั้น น้องเต้ไม่ใช่ลูกลุง

ลูกทำไมเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน